และทำความรู้จักกับลิ้นจี่พันนพหนึ่งคุณเป็นลิ้นจี่ที่ดังมาก
อยู่ทางภาคอีสานรสชาติเขาโดดเด่นและเป็นที่ต้องการของตลาดมายาวนาน
ปลูกที่ไหนติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
ที่นี่ปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์นพหนึ่งบนพื้นที่ สามสิบ ไร่
จากจุดกำเนิดสายพันธุ์เพียงต้นเดียวก็สามารถสร้างรายได้กับชุมชนมหาศาลรวมปีละเกือบร้อยล้านบาท
ที่สำคัญพื้นที่ตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมีความได้เปรียบด้วยนะครับ
เพราะเป็นพื้นที่ติดแม่น้ำโขงทำให้ผลผลิตดีลูกดกผลโตและมีรสชาติอร่อย
และที่นี่คือสวนของคุณวันเพ็ญสิงห์ทองอายุสามสิบแปดปีครับ
คุณวันเพ็ญครับ จุดเด่นที่ทำให้ลิ้นจี่สายพันธุ์นพหนึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดมายาวนานแบบนี้ เพราะอะไรครับ
รสชาติมันจะหวานอมเปรี้ยวค่ะ เนื้อเยอะไม่เป็นน้ำ เวลาปอกเปลือกออกมามันจะไม่มีน้ำเลย จะแห้งเนื้อแน่น
คุณวันเพ็ญอยากบอกชาวตลอดข่าวด้วยว่าการปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์นอพอหนึ่ง
ใช้ระยะเวลาแค่สองปีจากกิ่งตอนก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วและยังเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องทุกปี
สวนแห่งนี้เนี่ยเก็บผลผลิตมายาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมาก
ส่วนกิ่งก้านที่เป็นต้นกำเนิดการขยายผลออกสู่ชุมชนให้ชาวบ้านปลูกเป็นอาชีพสร้างรายได้มาถึงปัจจุบันก็คือต้นนี้เลยครับ
ด้วยรสชาติที่อร่อยจนติดใจทำให้คุณตาวีระสุทธิโสมซึ่งเคยบวชเรียนที่ภาคเหนือท่านเนี่ยได้นำเมล็ดกลับมาปลูกไว้ที่บ้านในจังหวัดนครพนมจำนวนสี่ต้นตั้งแต่ปี สอง
ซึ่งตอนนี้คุณตาวีระก็อายุ แปดสิบสาม ปีแล้วนะครับ ยังเล่าเรื่องต้นกำเนิดลิ้นจี่สายพันธุ์นพหนึ่ง
ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจเสมอที่ได้นำเมล็ดมาปลูก เพราะไม่คิดว่าจะกลายเป็นพืชผลทางการเกษตรที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนมาถึงปัจจุบัน
ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ระหว่างเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีเพื่อส่งออกขายและจะเยอะสุดๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
ส่วนราคาหน้าสวนซื้อขายกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทครับ ผลผลิตมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดไม่มีปัญหาเรื่องการตลาด
บางรายเนี่ยสร้างรายได้ปีละนับล้านบาท
ที่แห่งนี้จะกลายเป็นพื้นที่เกษตรทำเงินนับล้านทุกปีไปเลยครับ

อยากกินแล้วอะ เอาล่ะอย่างนี้มีโอกาสลองซื้อหา
จะได้สนับสนุนเกษตรกรกันด้วย ถูกต้องจ้า